ผู้ชายคนหนึ่งเขาออกจากสนามบินไม่ได้เพราะว่าวีซ่าเขาโดนตัดก็เลยแบบอยู่ในสนามบินเลย
ใช่ แต่ผู้หญิงคนนี้ค่ะวัย ยี่สิบแปด ปี เธออยู่ในสนามบินสุวรรณภูมินาน สอง เดือน

นี่คือภาพนะคะจากภาพในคลิปชาวที่ว่าเป็นนักเดินทางต่างๆใน พื้นที่สนามบินเขาถ่ายไว้เออเออ
คือผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงวัย ยี่สิบแปด ปีเขาใช้ชีวิตอยู่ที่บริเวณสนามบินสุวรรณภูมิ
กิน นอน ห่มผ้า เดินขอเงิน เออ นักเดินทางต่างๆ ก็ต้องตกอกตกใจ เออ
แล้วก็ที่สังเกตก็คือปรากฏว่าตำรวจนะคะในพื้นที่ของสุวรรณภูมิเนี่ยเขาเข้าตรวจสอบดู
แล้วก็พยายามพูดคุยกับผู้หญิงคนนี้อยู่ที่บริเวณอาคารผู้โดยสารสนามบินชั้นหนึ่งประตูสี่
ถ้าใครที่เพิ่งไปสุวรรณภูมิคุณอาจจะสังเกตเห็นหรืออาจจะย้อนกลับไปเอ๊ะใช่คนเดียวกันกับที่เจอหรือเปล่า
ตรงนี้เป็นทางเดินลงไปแล้วก็จะเชื่อมต่อไปยังแอร์พอร์ตลิงค์ด้านล่าง
ใช่ค่ะคือเขาอยู่ตรงนี้นานสองเดือนนะคะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็มีการประสานหน่วยงานมูลนิธิปวีนาเข้าตรวจสอบด้วย
แล้วก็ในส่วนของสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสมุทรปราการเข้าตรวจสอบเช่นกัน
คือผู้หญิงคนนี้ค่ะวัย ยี่สิบแปด ปีเขามีรูปร่างผอม เขาดูหิวโซนะคะ
ใช้ชีวิตกินนอนอยู่ในอาคารผู้โดยสารนานสองเดือนอย่างที่บอกไป
แล้วก็เดินขอเงินคนที่จะมาขึ้นเครื่อง
เจ้าหน้าที่ก็พยายามถามว่าเอ๊ะไปมายังไงอยู่ยังไงทำไมมาอยู่ในสนามบินแบบเนี้ย
เบื้องต้นตอนแรกเนี่ยเขาให้การวกวนไปมา บอกว่าไม่มีบ้านไม่มีที่พักอาศัย
แล้วก็บอกอีกนะคะคือวกวนไปมาบางทีก็บอกว่าแม่เนี่ยให้มารอรอมารับที่ส
รอคุณแม่มารับเพราะว่าตัวเองเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศ ไป ครับ
อะไรอย่างเงี้ยคือตอบไม่ตรงกันแล้วก็ยังไม่สามารถติดต่อญาติได้อะนะคะ

เรามาจากศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งนะครับ เราก็เลยจะมารับตัวยินยอมที่จะไปอยู่ในการคุ้มครองของเราไหม
แล้วถ้าเกิดออกมา ได้ รอให้
เราติดต่อญาติให้ก่อนนะ ที่อาจจะไปอยู่กับเรา พี่คะ
ติดต่อยากคือติดต่อไม่ได้ อ่าแล้ว
เราจะเราจะรู้ได้ยังไงเดือนพฤศจิกาว่าออกมาจะมาหา
ก็หนูจะมารอ ที่ที่บ้านเขานัดประจำอยู่ ก็ บ้านหนูไม่มีค่ะ หนู มา อ่าอ่าอ่า แล้ว บ้านอยู่ที่ไหนนะ บ้านอยู่ ที่มีอา รา
ตามบ้านเลขที่ตามบัตรประชาชน

ลงที่สมูทแล้วก็ไปลงโปรแกรมที่สมูท ค่ะ
เจ้าหน้าที่ทางพมเองก็มีการพยายามพูดคุยซักถาม
คนนี้คือนางสาวน้อยนามสมมุติวัย ยี่สิบแปด ปีนะคะ
เบื้องต้นเท่าที่ฟังดูคุณผู้ชมคะเหมือนเธอก็ให้การวกวนไปมาพูดคุยยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะนะ

ใช่ก็ยังไม่ทราบว่าเอ๊ะเธออาจจะมีอาการป่วยไหมหรือว่าเป็นอะไร
อันนี้ก็ต้องมีการตรวจสอบทั้งเรื่องของร่างกายจิตใจกันต่อไปนะคะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็มีการนำตัวของเธอเนี่ยนะคะไปดูแลก่อน แล้วก็ได้รับการคุ้มครองด้านสวัสดิภาพของพรบคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งนะคะ
แล้วก็มีการดูแลชั่วคราวก่อนที่จะมีการประสานหาญาติ
ใครนะคะที่เห็นเธอคนนี้ คลับคล้ายคลับคาว่าเอ๊ะเป็นลูกหลาน ลูกเต้าเหล่ากอญาติพี่น้องลูกพี่ลูกน้องตัวเองหรือเปล่า อืมครับ
ลองติดต่อเจ้าหน้าที่ที่สนามบินหรือว่าพมในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการเพื่อรับเข้าไปดูแลหน่อยแล้วกันนะ คะใช่ครับ
มาอยู่สองเดือนแล้วเนอะนานมากทีเดียวนะฮะ